กลุ่มคนที่ทำให้สังคมไทยมันไม่น่าอยู่เลยจริง
นนทบุรีมีคนไปหลอกไปลวงนะคะ
ไปเอาเงินมาโดยบอกว่าเนี่ยต้องหาเงินไปรักษาพ่อที่ป่วยเป็นอำมพลึก

มันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้มกันเลยนะ
ตำรวจเนี่ยเขาไปรวบตัวได้นะคะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยค่ะ
นี่เลยร้านกาแฟในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ตำรวจภูทรรัฐนาธิเบสจับตัวผู้ต้องหาได้สองคน
ชื่อนายฤทธิชัยพักดีผลอายุยี่สิบสองปี
กับนายธีรศักดิ์ทองอยู่อายุยี่สิบสองปีเหมือนกัน
โดนข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ
ก็มีการทำอันตรายสิ่งกีดกั้นเพื่อคุ้มครองทรัพย์
ใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การหลบหนีด้วย
ที่คนร้ายใช้ตระเวนก่อเหตุนะคะ
นายฤทธิชัยสารภาพบอกว่า
ต้องลักทรัพย์เพราะว่าพ่อป่วยเป็นอามพลึก

ต้องหาเงินมารักษาพ่อเพราะว่าเงินเดือนไม่พอ
บอกด้วยว่าทุกวันตอนเช้าก่อนไปทำงาน

พักเที่ยงก็ต้องซื้อข้าวกลับมาป้อนพ่ออีกครั้ง
อยากฝากขอโทษผู้เสียหายด้วย
ตำรวจก็บอกค่ะว่าก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งมาว่ามีคนร้ายตระเวน
ลักทรัพย์ตามสถานที่ต่างรวมสี่ครั้ง
เป็นร้านกาแฟสามแห่งสะดวกซื้ออีกหนึ่งแห่ง
สุดท้ายจับได้หมดแล้วนะคะ